ยังคงมีปฏิบัติการตามไล่ล่าตัวดาบตำรวจอธพรนะคะที่ก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
ยิงบ้านพ่อตายิงภรรยาตัวเองแล้วก็ยิงลูกตัวเองตายรวมทั้งหมดเนี่ยหกศพ
วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะคะ ยังไม่เจอตัว แต่ตำรวจยังคงเร่งไล่ล่าทั้งกดดันแล้วก็ตรวจค้นอย่างเข้มข้น
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีรายงานบอกว่าดาบตำรวจอธพรติดต่อญาติก็คือพระพี่ชายใช่ไหม
บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามอบตัวหลังสงกรานต์แต่นี่ชุดปฏิบัติการพิเศษกว่าสองร้อยนายเนี่ยเขาไม่รอนะคะ
เขากระจายกำลังกันตามพื้นที่เป้าหมายเพื่อจะล่าตัวดาบตำรวจอธพรให้ได้อะค่ะ
โดยสามจุดหลักมีที่พื้นที่หมู่สี่ตำบลกระเป๋า
ตรงนี้เป็นโซนบ้านญาติดาบอัธพรนะคะจากการตรวจค้นโซนบ้านญาติเขาบอกว่าเจอร่องรอยการกินนอนของบุคคลอื่น
ที่คาดว่าอาจจะเป็นดาบตำรวจอธพร ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแปดเนี่ยเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ เปรียบเทียบแล้วนะคะ
ส่วนอีกจุดนึงนะคะก็คือห่างจากโซนบ้านญาติของดาบตำรวจประมาณสิบกิโลเมตรอะค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอคีรีรัฐนิคม

ก็คาดว่าสมัยดับตำรวจอธพรรับราชการ
น่าจะมีสายอยู่ในพื้นที่และอาจมีการช่วยเหลือ

ดาบอัธพรต้องมีคนให้การช่วยเหลือหลบหนีแน่

เบื้องต้นแม้จะมีการกระจายกำลังอย่างเข้มข้นทั้งสามจุด
แต่ก็ยังคงไม่เจอตัวดาบตำรวจอธพรนะคะ
แต่ชุดปฏิบัติการพิเศษก็ยังคงสืบหาข่าวต่อเนื่อง
เพราะเชื่อว่าดาบอัธพรน่าจะยังอยู่ในพื้นที่

ที่เราเคยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดู
ว่ามันมีรถกระบะต้องสงสัยคันหนึ่ง
ขับมาที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
วันนี้เราได้ข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับรถคันนั้นด้วย

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับเข้ามาเทียบที่ร้าน
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงจากรถเหมือนเข้าไปซื้อของ

สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือ
หรือมารอรับดาบอัธพรหลังจากที่ขับรถ
เอาร่างลูกชายไปจอดไว้ใต้ต้นไม้ในวัด ครับ

ผู้ชายคนนี้พอจอดรถเสร็จปุ๊บเขาเดินไปที่ร้าน
เขาไปซื้อบุหรี่สองซอง

พอแม่ค้าทอนเงินเสร็จเขาก็เดินขึ้นรถแล้วขับออกไป
กล้องจับภาพช่วงที่รถขับออกจากตัวร้านเนี่ยตอนสองทุ่มยี่สิบนาที

หลังจากนั้นเราไปไล่ดูวงจรปิดต่อนะคะ
ก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งค่ะจับกระบะคันนี้ได้

และเส้นทางนี้เนี่ยนะคะ มันจะต้องผ่านทางเข้าวัดไกรสอน
สังเกตได้ว่ามันเป็นเส้นทางเดียวเป็นการเดินรถทางเดียวเลยอะ

ทีนี้หลังจากผ่านช่วงเวลาสองทุ่มไปเนี่ยตอนสามทุ่มอะค่ะ
ก็มีคนแจ้งเหตุว่าพบศพอัธพลหรือว่าบาสลูกของดาบอัธพร
เสียชีวิตอยู่ในรถเก่งในสภาพถูกยิงแล้วก็มือมัตราสังเอาไว้ อืม
เขาก็เลยสันนิษฐานกันว่ารถคันนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการมารอรับดาบอัธพร
หลังขับรถนำร่างลูกไปจอดในวัดหรือเปล่า เบื้องต้นเขาบอกว่า
คนขับกระบะคันนี้ไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยนะคะ เราส่งคุณกั้งพัชรวรินทร์ลงพื้นที่นะ
ไปคุยกับ ญาติห่างๆของดาบอรรถพร ญาติบอกว่า ดาบอรรถพรเนี่ยเป็นชาวบ้านเชี่ยวหลาน
ตั้งแต่พ่อแม่ดาบเสียชีวิตเนี่ยดาบอัธพรก็ไม่ค่อยได้กลับมาที่หมู่บ้านหรอก
เพราะไปมีภรรยาอยู่ที่คีรีรัฐนิคม ส่วนญาติพี่น้องก็กระจายกันไปอยู่ที่อื่น
มีแค่พระพี่ชายก็คือพระอาจารย์สมชายนั่นแหละที่ยังอยู่ในพื้นที่
แต่ชาวบ้านที่นี่รู้กันดีว่าดาบอัธพรเป็นคนน่ารัก อัธยาศัยดี
พอรู้ข่าวเนี่ยยอมรับเลยว่าตกใจมากจริงๆว่าดาบอรรถพรคนนั้นน่ะนะ ครับ
ที่เราเคยรู้จักนั่นน่ะนะ ไปก่อเหตุโหดฆ่าหกศพแบบนั้นเลยเหรอ
ส่วนประเด็นที่คิดว่าดาบตำรวจอธพรจะไปซ่อนตัวตามบ้านญาติเนี่ย
บอกว่าเอาจริงตอบไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าในหมู่บ้านนี้มันก็ญาติญาติกันหมดทั้งนั้นเลย
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าดาบอัธพรอาจจะหลบซ่อนตัวอยู่ที่ถ้ำหลังวัดไกรสอน

เพราะว่าแถวนี้มันไม่มีถ้ำให้ซ่อนตัว
นอกจากถ้ำปาการังแถวเขื่อนเชี่ยวหลาน
แต่จุดนั้นมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีคนพลุกพลาด

ในขณะที่คุณระวีการแก้ววิจิตรนะครับนักข่าวไทยรัฐทีวีอีกคนหนึ่ง
ก็เดินทางไปที่งานศพของผู้ใหญ่รงค์
นะฮะงานศพนายธรรมรงค์นินนิยม
หรือว่าชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าผู้ใหญ่รงค์
แล้วก็นางสาวพนิดานินนิยมหรือว่าตั๊กนะครับ
เมียของ ดาบตำรวจอัธพรนะฮะ
ซึ่งก็เป็นลูกสาวของผู้ใหญ่รงค์
ชาวบ้านก็มาร่วมฟังสวดพระอภิธรรมคืนสุดท้าย
พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจทั้งสองร่างในช่วงบ่ายครับ

ทีมข่าวสอบถามพี่ชายพี่สาวของผู้ใหญ่รงค์ครับ
เรื่องที่ยังจับดาบตำรวจอธพรไม่ได้

เป็นหน้าที่ของทางการแล้วก็ตำรวจแหละในการจับคนก่อเหตุ
แต่ถ้าถามว่าชาวบ้านเขากังวลเรื่องอะไรเนี่ยตอนนี้ก็พูดตรง
กลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยฮะ

ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านมาร่วมงานศพเท่าไหร่นะครับตอนนี้

เพราะกลัวว่าดาบตำรวจอธพรจะย้อนกลับมาแล้วก่อเหตุซ้ำ
ทีนี้ประเด็นความขัดแย้งของผู้ใหญ่รงค์กับลูกเขยเนี่ยก็คือดาบตำรวจอรรถพรเนี่ย
ญาติเขาไม่ขอออกความเห็นเพิ่มครับไม่มีใครรู้รายละเอียด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาสได้เจอกับเมียคนแรก

ก็เป็นแม่ของคุณพนิดา เป็นแม่ของคุณตั๊กอะอืม
เธอบอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูลอะไรเยอะ
เพราะว่าก็แยกกันอยู่กับผู้ใหญ่ลงหลายสิบปีแล้ว
เธอยืนยันว่าเธอเป็นเมียที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็รู้นะว่าผู้ใหญ่ลงเขาก็มีเมียคนอื่นมีคนอื่นอีกก็รู้อยู่
ที่ผ่านมาแม้ว่าแยกกันอยู่แต่ก็ยังคงติดต่อพูดคุยกับผู้ใหญ่รงค์อยู่บ้าง
ส่วนลูกสาวเนี่ยก็ติดต่อกันตลอด
เรื่องปมขัดแย้งต่างเธอไม่รู้มาก่อนครับ
ก็เสียใจเหมือนกันที่ต้องสูญเสียทั้งอดีตสามีแล้วก็ลูกสาว
จากเหตุการณ์ที่ถูกยิงตายแบบนี้นะครับ
สำหรับบรรยากาศงานศพของผู้ใหญ่เกราะนะคะ
ญาติของผู้ใหญ่รงค์หรือว่านายพรศักดิ์เพชรชูเนี่ย
ญาติญาติตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านยวนสาวนะคะในอำเภอคีรีรัฐนิคม
ได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องผู้ใหญ่เกราะก็บอกว่า
วันเกิดเหตุผู้ใหญ่โรงโทรมาหาผู้ใหญ่เกราะ
บอกให้ไปหาที่บ้านหน่อยสิลูกสาวหายไป
ผู้ใหญ่เกราะก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาผู้ใหญ่รงค์ที่บ้าน
ญาติญาติทุกคนเนี่ยมั่นใจว่าผู้ใหญ่กรอเองอะ
ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับดาบอัธพรแน่นอน
เพราะที่ผ่านมาดาบอัธพรก็เคยมากินข้าวที่บ้าน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเพราะผู้ใหญ่เกราะอยู่ผิดที่ผิดเวลา

พรุ่งนี้ญาติญาติบอกว่าก็จะมีการทำพิธีชาปนกิจศพผู้ใหญ่เกราะแล้ว

เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าทรัพย์สินส่วนตัวผู้ใหญ่เกราะอยู่ไหนแล้วก็อยู่กับใคร
มือถือเอ่ยกระเป๋าสตางค์เอ่ยหรือแม้แต่ปืนที่มีทะเบียนถูกต้องของผู้ใหญ่เกราะหายไปตั้งแต่วันเกิดเหตุอะค่ะ
ส่วนประเด็นที่ทางดาบตำรวจอธพรประสานผ่านญาติว่าจะมอบตัวหลังสงกรานต์เนี่ย
ญาติญาติผู้ใหญ่เกราะบอกขอไม่ออกความคิดเห็นเรื่องนี้ก็แล้วกันนะ
แต่เชื่อว่าดาบตำรวจอธพรคงจะมีธงอะไรบางอย่างในใจอยู่แล้วล่ะว่าจะทำยังไงต่อไป
ก็ขอให้ดาบอรรถพรมีสติเพราะเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันต้องมีที่มาที่ไป
เราไม่ได้รู้ส่วนลึกในส่วนที่ดาบเองมีปัญหากับผู้ใหญ่นรงค์นะคะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ทราบจากสื่อเหมือนกันว่าญาติของแต่ละฝ่ายก็ออกมาพูดก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
ขอให้แบบดาบตำรวจได้มีสติแล้วกันนะคะแล้วก็รู้กระบวนการยุติธรรมดีนะคะ
ก็จริงก็อยากจะให้มีสติในการตัดสินใจดีกว่า
คิดว่าณวันนี้คือดาบคงจะมีทงในใจอะค่ะ
เดี๋ยววันจันนี้ญาติจะเข้าไปติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
แล้วก็รวมถึงเอกสารต่างๆจากตำรวจอีกครั้ง เก้าโมงเช้า สภ.คีรีรัตน์นิคมค่ะ